นี้นะคะต้องมองบวกคิดบวกแล้วเราจะสู้ชีวิตได้นะคะ
หลายคนส่งกำลังใจให้พี่แวร์โซค่ะ
ดาราสาวสู้ชีวิตคนนี้นะคะพี่แวร์ก็สนิทกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
แล้วล่าสุดอย่างที่เราได้เห็นข่าวนะคะพี่แบร์แกก็ออกมาโพสต์
น้อยอกน้อยใจว่าตอนนี้เงินหายงานหดหมดเลย
ขนาดลงทุนเปิดแผงขายปลาหมึกที่เชอรี่ไปทำสกรูปยังเจ๊งเลยอะ
ก็คิดว่าจะชวนลูกสาวน้องคนดีไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อสลับการเป็นเด็กปั๊มค่ะ
ซึ่งพอคนหลายคนเห็นโพสต์นี้เข้านะคะต่างก็เป็นห่วงค่ะ
แล้วก็ต่างส่งกำลังใจให้พี่แวร์โซค่ะ
รวมไปถึงพี่ฟ้อนต์นะคะพี่ฟ้อนต์คนนี้เป็นนางแบบดังยุค เก้าสิบ เลยนะ
เห็นหน้าแล้วทุกคนรู้จักร้องอ๋อค่ะตอนนี้แกไปอยู่ต่างประเทศค่ะ
แกก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ยาวเหยียดเลยส่งพลังบวกให้กับเพื่อน
ชีวิตแกก็เคยไปขายของตลาดนัดนะ

ล่าสุดแกไปอยู่ต่างประเทศไปเป็นบาร์เทนเดอร์
สามีฝรั่งยังบอกเฮ้ยเธอมีความสุขแล้วเนี่ย

แกก็เคยผ่านพ้นจากจุดนี้มานะคะ
แล้วก็เชื่อว่าพี่แวร์ไม่มีทางคิดสั้นแน่นอนค่ะ
ถามว่าเอาพี่ทำไมเพื่อนไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยล่ะ

บางครั้งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราเข้าไปถูกจังหวะถูกที่ถูกทางหรือเปล่า

หากพี่แวร์ดูข่าวนี้อยู่นะคะมีปัญหาเครียดอะไรก็โทรมาหาได้
แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าพี่แวร์ไม่มีทางคิดสั้นแน่นอนค่ะ

โก้ลองติดต่อพี่แวร์ซิว่าพี่แวร์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ไม่ แต่แกคงไม่ถึงแบบคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ก็คงไม่คิดแต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะคะ
ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนได้ดูรายการอะไรยังไงก็

เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปหาเขาหรือว่าโทรไป

อยากให้เพื่อนอยากให้ช่วยเหลืออะไรนะคะแค่ยกหูมานะคะ
และเพื่อนๆก็พร้อมจะ support อยู่แล้ว

นะยามที่ลำบากก็ไม่ทิ้งกัน
อย่างน้อยเนี่ยคำพูดที่ช่วยส่งกำลังใจ

ที่ร้านปลาหมึกมันเจ๊งก็เพราะว่าบางทีมันต้นทุนสูงอาหารทะเล

แล้วที่ขายออกไปกับการรับเข้ามาบางทีมันไม่สัมพันธ์กันไง

แต่ยังไงก็รู้นะว่าพี่ต้องมีวิถีทางของพี่เอาแน่นอน ใช่